เดี๋ยวจะพาไปดูร้านนี้เป็นร้านกาแฟนะครับ
ที่ไม่ธรรมดาก็คือเจ้าของร้านที่ขายกาแฟเนี่ย
เขามีความพิการไม่สามารถพูดได้
แต่ว่าสามารถขายกาแฟเนี่ยนะ
รายได้ดีขายดิบขายดีมากว่าสิบปีแล้วคุณผู้ชมครับ

มาอยู่ที่ชายแดนเบื้องบุรพาอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนั่นเองครับ
วันนี้จะพาไปดูอาชีพขายกาแฟ
แต่ว่าคนขายนั้นไม่ธรรมดาครับ

เอ๊ะ อย่างนี้จะสื่อสารกับลูกค้าอย่างไร

ไปดูกันเลยครับ
พี่อเนกสมบูรณ์พงศ์คนนี้แหละครับ

ที่สืบทอดกิจการมาจากรุ่นพ่อเลยทีเดียว
โดยทำมาเองกว่า สิบ ปีแล้ว

นั่นก็คือพี่จิ๋มลักษณะภูลเกิด

สามีขายกาแฟภรรยาก็ขายอาหารตามสั่ง

แต่ก็ประกอบอาชีพขายกาแฟได้

มีป้ายบอก ป้ายป้ายกาแฟอะไรอย่างนี้บอก
แล้วเราก็ช่วยสื่อสารไปด้วย

เวลาเราแบบเราโมโหอะไรเขาจะรู้
เรียกว่ารู้ใจ รู้
และสิ่งที่ทำให้พี่จิ๋มตกหลุมรักพ่อหนุ่มใบ้คนนี้
ก็เพราะว่าเป็นคนขยันไม่เกี่ยงงาน
ที่สำคัญรักจริงนะเออ

ทำค้าขายแบบไม่ไม่เกี่ยงงานเลยอะ

คือเราก็เห็นใจเขาเป็นคนไม่คนพิการ
แล้วเขาก็มีมานะดีเราก็เลยรักเขา
แล้วก็ช่วยกันทำมาหากินมาตลอดมาเนี่ย

ส่วนรสชาติของกาแฟที่เขาว่า

ต้องให้ลูกค้าการันตีเองแล้วล่ะครับ
ก็อร่อยค่ะเป็นเจ้าเก่าแก่ในอลัน

เราชี้บอกเขาก็ทำตามใจเราได้หมด
เลย ค่ะ เออมีมี วิธีในการสั่งเทคนิคยังไงครับ

ลองชิมแล้วบอกคุณผู้ชมไปเลย

ไม่ถึงอรัญค่ะ

พลังอา

ผมบอกเลย

อยู่

ฉันไม่ถามคุณ

ยิ่งขึ้น แนะนำกัน

มุนไพรอ่าซึ่งก่อนทอด

ศูนย์ สอง เจ็ด สอง หก หก

ยังไงค่ะ

สื่อออนไลน์เป็นหลักด้วย โอ้โห

มีอย่างไรบ้างครับ

มีอย่างไรบ้างครับ